ที่แม่ในวงการบันเทิงบ้างดีกว่าต้องบอกว่าเป็นว่าที่แม่สามคนในวงการบันเทิง
นับวันคุณยิ่งสวยยิ่งเจิดจรัสออร่ายิ่งเปล่งประกาย
อย่างคุณแม่ชมพู่อรยาคุณจำได้ไหมอีกเดือนเศษเนี่ยจะคลอดอยู่แล้ว

คลอดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าชีก็ยังคงดูแลตัวเองแบบเสมอต้นเสมอปลาย
ยกให้เป็นไอดอลคุณแม่ที่ดูแลตัวเองดี

คุณดูเอาเถอะนะนอกจากท้องที่โตแล้วสัดส่วนแขนขาใบหน้า

เหมือนเดิมคือไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนไปจากก่อนที่จะท้องเลย

นั่นน่ะสิมาอีกคนนึงอะออร่าไม่แพ้กันต้องยกให้กับ
นางร้ายหน้าสวยเนยโชติกาอันนี้ก็สวยมากจริงนะคุณนะ
ล่าสุดพาท้องกลมอายุคันหกเดือนไปชิลริมทะเล

และใบหน้าของว่าที่คุณแม่เนี่ยต้องบอกว่าแสนจะแฮปปี้จริงเลย
สำหรับท้องในครั้งนี้ มีความสุขมาก

เล็กกว่าแขนเราสองคนอีกอะ
สดใสไม่แพ้กันก็ต้องให้กับคุณแม่รุ่นเล็กนะคะ
ลองลงมาหน่อยอย่างคุณเอกบุษกรที่ก็ขอเดินตามรอยรุ่นพี่
ดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายอย่างถูกวิธี

งานนี้แฟนคลับยังเดาเพศลูกกันยกใหญ่
ว่าเห็นคุณแม่สวยเปล่งปลั่งขนาดนี้เนี่ย

คือความเชื่อของคนส่วนใหญ่เขาจะบอกว่า
ถ้าเกิดว่าคุณแม่ผิวดีไม่มีผลไม่มีผื่นสวยเนี่ย

และคุณเอกเนี่ยเขาเคยบอกเอาไว้เลยนะว่าปกติเป็นคนไม่ออกกำลังกาย
แต่ที่มาหันออกกำลังกายเนี่ยเพื่อลูกเพราะลูก

คือคิดสภาพแบบว่าถ้าเราท้องเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง

อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณแม่มือใหม่หลายคน

มาดูแลใส่ใจสุขภาพตั้งแต่ตอนที่ตั้งคันอยู่เนาะ